ส่วนเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ถึงกู้ภัยต้องเข้ามาช่วยเลยค่ะ
คุณแม่เนี่ยพยายามจะเคาะประตูเรียกลูกที่นอนอยู่ในห้องนะคะ
เคาะเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบรับออกมา
แม่ก็ตกใจค่ะโทรแจ้งกู้ภัย
กู้ภัยมาเคาะก็ไม่ตื่นก็ต้องพยายามที่จะเข้าไปในห้องนั้นให้ได้นะคะ
สุดท้ายเนี่ยเข้าไปในห้องลูกหลับลึกอยู่ค่ะ

หลับลึกที่ไม่ตื่นไม่ตอบเนี่ยคือหลับลึกเพราะว่าไปเที่ยวไม่ได้นอนมาสองวัน
เนี่ยคุณผู้ชมดูนี่คือความพยายามของกู้ภัย
ที่เขาพยายามจะเข้าไปในห้องห้องนี้นะคะ
หลังจากที่แม่เนี่ยโทรเรียกกู้ภัยมาเพราะเรียกลูกเคาะห้องทุบประตู
อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงไม่มีเสียงตอบรับ

เจาะฝ้าเพื่อที่จะเข้าไปในห้องนี้นะคะ
ไปดูว่าในวัชิระพรมแดนอายุสี่สิบเก้าปี
ลูกของคุณแม่ที่ขอความช่วยเหลือกับกู้ภัย
ยังปลอดภัยดีหรือเปล่าแล้วนี่คือสภาพค่ะ

ยังไม่ตื่นยังนอนคุมโปรงอยู่อย่างนี้ค่ะ

เขย่านะคะเนี่ยนอนอยู่อย่างนี้สักพักนายวัชิระก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
พอตื่นขึ้นมาก็ตกใจเอะอะโวยวาย
กู้ภัยก็ตกใจรีบวิ่งออกจากห้อง
แม่ต้องเข้ามาบอกค่ะอธิบายบอกเขามาช่วยนะ
เพราะแม่เนี่ยเรียกเท่าไหร่ลูกก็ไม่ตื่นก็นึกว่าลูกตาย
คุณวัชระเนี่ยพอตั้งสติได้
ก็ค่อยสงบลงหน่อยแล้วก็ทำท่าเหมือนจะนอนต่อ

มาถึงก็ล้มตัวลงนอนเลยแล้วหลังจากนั้นไม่รู้สึกตัวอะไรอีกเลย

ปิดน็อกปิดเงียบไปเลยค่ะ หลับสนิทเลย ไม่ได้ยิน
โอ้โหหลับสนิทสนิทจริงอะ
เพราะว่าถูกเคาะตั้งแต่แม่แล้วนะคะ

นี่เขานี่เขาทะลุฝ้ามาหาเลยนะยังไม่รู้สึกตัวนะคะ
แม่ก็บอกว่าคือมันก็มีองค์ประกอบ
ทำให้แม่เขาคิดว่าจะเกิดเหตุร้ายกับลูกนะคะ
เพราะว่าเขาบอกเขาเคยได้ยินว่าลูกบ่นน้อยใจบ่นเบื่อชีวิต
เคยไปอยู่เรือนจำเก้าเดือนพ้นโทษออกมา
ภรรยาสองคนก็ไม่มีใครดีด้วยสักคน
พอเรียกแล้วไม่มีเสียงขานตอบตั้งนาน
แม่ก็กลัวว่าลูกจะน้อยใจทำอะไรตัวเองหรือเปล่า

แต่ก็ยังดีนะคะเนี่ย
เข้าไปแล้วก็ยังเจอว่ายังสบายใจได้อยู่ค่ะ ใช่ครับ